ปลาร้าปลาแดกไม่ได้เป็นแค่ความฮูมามิแห่งแดนอีสาน

และเป็นวิถีของชาวตะวันออกเฉียงเหนือ
ปลาร้านี่นะมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคนภาคอีสานเนี่ย
ถ้าอาหารอีสานเนี่ยมีปลาร้าก็เหมือนเกาหลีไม่มีกิมจิ

ทุกปลาเนี่ยทุกปลาทำปลาร้าได้หมดอะ
คนอีสานก็จะนิยม
นิยมกินปลาร้าดิบๆสุกๆอย่างเงี้ย

เคยฟังเพลงนี้ไหมในน้ำมีปลาในนามีข้าว
สมัยก่อนนี้ปลามันเยอะตอนนี้เอ๊ะทำไงเนาะกินวันเดียวมันก็ไม่หมดเนี่ย
หาวิธีหาวิธีที่จะถนอมอาหาร
ทำยังไงให้อาหารได้อยู่นาน

เมื่อก่อนนี้เนาะ

มันเป็นตาแซ่บ
หูบอ ถ้า
อาหารอีสานเนี่ยมีปลาร้าก็เหมือนเกาหลีไม่มีกิมจิ
ใช่ไหมมันไม่ใช่อะมันไม่นัว
เนี่ยตำส้มถ้าไม่ใส่ปลาร้ามันก็บ่แซ่บ

คนชอบแบบไหนเป็นตอนเป็นตัว

คนชอบแบบไหนเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัว

ของมันเนาะคือกลิ่นปลาร้าเนี่ยมัน

ไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยคนเรียนสูงเรียนต่ำ
ใครก็กินได้ใครเห็นก็เออปลาร้าเนาะอะไรเงี้ยเออน่ากินเนาะอะไรเงี้ย
เอกลักษณ์ของปลาร้าแต่ละภาคเนี่ยคือจะทำไม่เหมือนกัน
ถ้าภาคอีสานเนี่ยคือเขาจะเน้นเน้นปลาที่มันออก เน่าๆหน่อยนึง
มันก็มันก็จะเพิ่มกลิ่นเพิ่มอะไร
วิธีการหมักก็คือหนึ่งเขาจะใช้เกลือบ้านทำเกลือต้มมาแหละ
เขาจะใช้ไม่เป็นข้าวเปลือกคั่ว หรือไม่ก็เป็นลำ
มันก็จะเพิ่มรสชาติหอมเข้าไปอีกรูปแบบหนึ่ง
หรือถ้าอ่อนเกลือเลยเนี่ยคือกลิ่นมันก็จะมันก็จะออก

โหน่งนะภาคกลางก็คือมันก็จะทำคล้ายๆกันนี่แหละ
พอตอนหลังเนี่ยคือบ้านเมืองมันเจริญขึ้น

ตามอำเภอใจเออให้กลิ่นมันแรงอย่างนั้นไม่ได้

ทำยังไงที่จะไม่ให้มันกลิ่นแรงก็คือหนึ่ง

เขาจะเน้นปลาตัดหัวแหวกขี้ขอดเกล็ด
ล้างให้ดีคลุกข้าวคั่วคลุกเกลือแล้วก็หมัก
เอาหลักๆเลยปลาร้าปลาช่อนปลาร้าปลากระดี
ทุกปลาเนี่ยทุกปลาทำปลาร้าได้หมดอะ

คนอีสานเขาจะชอบแบบนี้เพราะมันมันเขาใส่ข้าวเปลือกคั่วอันนี้เพราะว่าข้าวเปลือกนี่กลิ่นจะแรงนิดนึงที่คนเขานิยมใส่ตำส้มกันเนี่ยมันจะมีเกล็ดมีหัวมีอะไรต่างๆคนอีสานเขาชอบกันไงว่าเออมันจะออกขมนัวๆขมลำๆหน่อยๆทำนองเนี้ย
ปลากระดีเนี่ยคือคนภาคกลางก็กินได้คนอีสานก็กินได้ เพราะว่ามันเป็นปลากระดีตัดหัวแหวกขี้ขอดเกล็ดอันนี้อันนี้จะไม่ออกขมเท่าไหร่
กุ้งจ่อมนี่ทางอีสานบ้านเรานี่ชอบกินมากเอาไปยำใส่ตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดคนก็เอาไปจ้ำข้าวเหนียวจิ้มผักมั่งอะไรมั่งอย่างนี้ระหว่างปลาจ่อมกับกุ้งจ่อมเนี่ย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

โอ้โหไม่ใช่ใครว่ามีหนอนว่าดี

ไม่มีสารอะไรครับที่จะมาทำให้แมลงวัน มาตอมไม่ได้
ไม่มีเราดูแลให้ดีให้สะอาดหมักให้มันเป็น
การเปลี่ยนแปลงของวงการปลาร้าก็คือ
วัตถุดิบเริ่มหายากขึ้นบ้านเมืองมันเจริญขึ้น
แหล่งน้ำแหล่งธรรมชาติต่างๆก็ถูกถมไป
อะไรไปอย่างเงี้ยพอปลาหายากเสร็จปั๊บจะทำให้มันกิน กินตุตุ
เราต้องใช้ปลาสดทำปลาที่ไม่เน่านะ

น้ำปลาร้าต้มสุกใส่ขวดขายมีไหมไม่มี
ปลาร้าผงมีไหมไม่มีเดี๋ยวนี้มีแล้ว
จริงอาจจะสะดวกสบายสำหรับแม่บ้านที่พ่อบ้านที่อยู่ตามคอนโดอะไรต่าง
แต่จริงๆแล้วรสชาติ คือแบบนี้ดีกว่า